อ่า ต่อกันด้วยเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องบนท้องถนนนะคะ
มีการโพสต์ภาพกล้องวงจรปิดหน้ารถจากเหตุการณ์ที่คนขี่รถมอเตอร์ไซค์รายหนึ่ง
ไม่พอใจคนขับรถกระบะเข้ามากันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
แล้วก็มีปากเสียงกันทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยการขู่ค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะเจ็บตัวค่ะ อ้าว
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมผมจะเปิดขอโทษพี่แล้วอะเมื่อกี้ครับ ทำไมไม่ขอโทษเลยทีแรกอะ ทำไมไม่
ตั้งแต่ทีแรก ฮะตั้งแต่

ซอยผมคิดว่าไม่ได้มีอะไรครับผมมองไม่เห็นรถพี่จริงครับ
ไม่เห็นหรือไม่ได้มอง ไม่ผมผมเห็นแล้วครับ เปลี่ยนเลนก็สมควรจะเปิดไฟเลี้ยว
แล้วก็มองหน่อย ใช่ป่ะ เพราะมอไซค์อะมันเจ็บ ครับ ครับได้ครับ
ครับครับครับขอโทษ ครับขอโทษครับพี่ มึงไม่เจ็บหรอกมอไซค์อะเจ็บ
แป๊บนึงครับผม ครับผมเลนนู้นมีครับพี่
เลนนู้นมีครับ เข้าใจป่ะมอไซค์มันเจ็บไม่ให้มึงเจ็บ
ครับขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ มอเตอร์ไซค์ก็บอกเจ็บนะคะ
เข้าใจไหมรถข้างก็บีบแต่ปิ้นคือไปเถียงทะเลาะกันตรงไฟแดงไงฮะ
พอไฟเขียวเขาก็จะไปใช่ไหมคะบีบแต่ปิ้น

ก่อนหน้านี้เนี่ยคืออันนี้คือคลิปกล้องหน้ารถของรถกระบะใช่ไหมครับ
ภรรยาเขาเป็นคนโพสต์คลิปนี้เขาเล่าให้ฟังเขามากันสามคนพ่อแม่ลูก
นะคะออกจากบ้านพักจากเอกชัยจะไปคลองศาล
ช่วงนั้นรถติดแฟนก็มองไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค
อืมนะคะก็เกือบจะเฉียวชนแต่ไม่ได้ชน
ครับนะคะก็ทีแรกก็คิดว่าไม่มีอะไร
มอเตอร์ไซค์ก็ไปขับช้าแต่พอมาติดไฟแดงเนี่ย
จอดเทียบข้างแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราได้ยินเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือต่อว่ากันแล้วเราก็จะได้ยินเสียงคนขับกระบะ
คือแฟนของผู้หญิงที่โพสต์เนี่ยขอโทษขอโทษขอโทษ
นะคะพอถึงแยกบุคโลจักรยานยนต์คันนี้ก็
ปาก้อนหินเข้ามาเขาบอกกระจกหน้ารถเขาเสียหายนะ
แตกด้วยเนี่ยค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
เขาไปแจ้งความที่สอนอสำเรนะคะเพราะว่ากลัวแล้วก็หวาดระแวงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าในรถเนี่ยไม่ใช่มีแค่สามีภรรยาลูกเขาอายุสิบเดือนก็อยู่ในนั้นด้วย
อยากจะให้คนที่ก่อเหตุมามอบตัวแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายนี่ไง เนี่ย อื ม
ปลากระจกรถแตกเลยคือต่อว่ากันตรงไฟแดงแล้วยังไม่จบนะ เนี่ยมาก่อเหตุตรงนี้อีก
เขาบอกไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าอยู่บนถนนเนี่ยควรจะพูดจากันตกลงกันใจเย็นๆหน่อยนะคะ
ซะแต่เมื่อกี้ก็มันก็จะจบอยู่แล้วแต่มันยังเกิดตรงนี้ขึ้นอีกนะคะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนสนสำเรก็ประสานกับฝ่ายสืบสวนตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ ตกใจมากค่ะแล้วก็กลัวยอมรับว่ากลัวจริงๆอะค่ะเพราะว่าเราก็มีลูกเล็กเขา
ค่ะขับรถกลับรถอะมามาดักหน้า
กระจกข้างหน้าคนขับเลยอะค่ะ อ๋อ ใช่ ซึ่งตอนนั้นนะคะเรายังไม่รู้ว่าเขาปาหินนะคะ รถใหญ่เราไม่ได้ตั้งใจที่แบบ จะเบียดเขาใช่ จะเบียดเขา
แต่เรามองไม่เห็นจริงเพราะว่าไฟไม่มีแล้วมันประจวบเหมาะกับว่าช่วงเย็น มัน จะมืดแล้วค่ะ
มันก็เลยยิ่งทำให้มองไม่เห็นเลย อืมนะฮะ
ก็ใจเย็นๆนะครับอะไรตัด ได้ก็ตัดถ้าคำคาถาที่ดีที่สุดบนท้องถนนนะช่างมันแล้ว ก็จบ ค่ะ อืมค่ะ